แล้วก็มีคนไทยที่คาดว่าจะยังคงติดอยู่ภายในอาคาร
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้จำนวนมากเนี่ยนะครับ
ทางด้านของประหลัดจังหวัดสะแก้วนะฮะ

ก็อยู่ที่ศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทย
ประสบภัยเพลิงไหม้ปลอยเป็ดที่กัมพูชานะครับ
ก็ตอนนี้ทางหน่วยงานของไทยก็กำลังทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
เราพยายามจะติดต่อทางประหลัดจังหวัดสะแก้ว
เพื่อจะสัมภาษณ์พูดคุยเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยนะฮะ
และอยากรู้เรื่องของยอดและจำนวนของคนไทยที่ทั้งติดอยู่ภายใน
และทั้งที่ถูกส่งโรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บ
และจำนวนยอดคนไทยที่เสียชีวิตนะครับ

จนถึงตอนนี้ค่ะสิบสามชั่วโมงแล้วนะคะ

เราจะได้พูดคุยด้วยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

คุณผู้ชมฮะข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
บอกว่าเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปนนะครับ
นายเชิดเกียรติอัฐากรเปิดเผยออกมาว่า
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญแล้วก็ทีมประเทศไทย
เร่งประสานงานในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว

แล้วก็หน่วยงานกัมพูชาที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในการที่จะตั้งศูนย์ประสานงานรับข้อมูลผู้ประสบภัยนะครับ
ก็ประกอบด้วยทั้งหน่วยงานไทยบริเวณชายแดน
เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยที่ต้องการกลับประเทศไทยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารการเดินทางถูกไฟไหม้ไปหมดคุณ

คือคนไทยที่เข้าไปพักที่โรงแรมนะครับ

ทีนี้การที่จะข้ามกลับมาในฝั่งบ้านเรา

แต่เจ้าหน้าที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้อยู่นะคะ
คือทางการบ้านเราก็คอยอำนวยความสะดวกให้คนไทยกลับเข้ามาอย่างเร่งด่วน

จะช่วยเร่งออกหนังสือรับรองการเดินทางกลับ
และทำให้กระบวนการส่งต่อเอกสารง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
อะนี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านี้ช่วงสายนี้นะครับ เพราะว่า เพลิงเนี่ยยังไม่สงบนะ ทางการของกัมพูชารายงานออกมาว่าระงับเพลิงนี้ได้แค่ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าคนติดอยู่ภายในน่าจะประมาณสัก สี่ร้อย กว่าราย เดี๋ยวเรา อัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ครับ